ของดาบตำรวจอัตภพรซึ่งเป็นพระอยู่
พระพี่ชายบอกว่าเชื่อว่าน้องชายจะมอบตัว
เพราะว่าผ่านจุดที่ผ่อนคลายไปแล้ว
แล้วก็มีการทิ้งอาวุธสงครามก็น่าจะเจตนาที่ไม่สู้แล้ว
อีกหนึ่งประเด็นที่พระพี่ชายบอกว่า
ไม่เชื่อว่าน้องชายจะยิงลูกตัวเองได้ลงคอ
เพราะว่าเขาเป็นคนรักลูกมากเลยนะครับ
ในคลอง ที่บริเวณท่าน้ำวัดอินทราวาสพื้นที่หมู่ห้า
ย่านบ้านมะปรางตำบลกระเป๋าอำเภอคีรีรัฐนิคม
ห่างจากจุดเกิดเหตุของบ้านผู้ใหญ่โรงเนี่ยสิบกิโล
วันนี้ล่าสุดนะฮะพระใบดีกาเฉลิมชัยนะครับอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นพระพี่ชายของดาบตำรวจอัธพรเปิดใจแบบนี้
คือกรณีที่ตำรวจติดตามแล้วก็ไปยึดปืน เอ็ม โฟร์ ของดาบตำรวจอัตภพร
ที่นำไปทิ้งไว้ในคลองเนี่ยบอกว่าน้องชายเนี่ยที่ทำแบบนี้
แสดงว่าเขามีเจตนาที่จะไม่สู้แล้วนะแล้วเขาพร้อมที่จะมอบตัวแล้ว
อันนี้พระพิชัยเชื่อแบบนั้นญาติและตำรวจต้องการให้น้องชายเข้ามอบตัว
ฝากบอกผ่านมาเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการสูญเสียเพิ่มเติม
แล้วเชื่อมั่นว่าตอนนี้น้องชายน่าจะผ่านจุดที่เขาผ่อนคลายลงไปแล้ว
น้องชายน่าจะผ่อนคลายลงและจะมอบตัวเร็ววันนี้แน่นอน
และเชื่อเหลือเกินว่าน้องชายจะไม่ฆ่าตัวตายเพราะน้องชายรักชีวิตรักการเป็นตำรวจมาก
ส่วนสาเหตุก็ไปถามพระพี่ชายพระพี่ชายบอกว่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะน้องชายไม่เคยพูดอะไรไม่เคยปรึกษาอะไรส่วนใหญ่จะไปปรึกษานายธรรมรัฐ
และเชื่อว่าธรรมรัฐเองเนี่ยจะสามารถช่วยให้น้องชายสามารถแก้ไขปัญหาได้

ด้วยความรู้สึกความสัมพันธ์ทางสายเลือดอาตมาเชื่อมั่นล้านเปอร์เซ็นต์

ทำไมถึงได้เชื่อมั่นขนาดนั้นนะครับว่า
ประเด็นที่หนึ่งจากเนื้อข่าว
โดยความโดยความเป็นน้องชาย อัตพรเขารักชีวิตราชการตำรวจ

อีกหนึ่งเรื่องที่พระพี่ชายท่านได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ก็คือเรื่องของการเสียชีวิตของน้องบาท
ส่วนตัวท่านเองก็บอกว่าไม่เชื่อเหลือเกิน

เพราะว่าน้องบาทเป็นลูกที่คนเดียวของดาบตำรวจอธพร
แล้วตัวของดาบตำรวจเองเขารักลูกมากรักน้องบาทมาก
น่าจะมีคนอื่นทำให้เสียชีวิตมากกว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่พระพี่ชายเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ